แล้วข่าวเดี๋ยวเบิร์ตพยายามนะจะแบบพูดตัวชี้วัด
แล้วคุณผู้ชมลองเดาไปว่าจะเกิด เกิดเหตุอะไร อืม
บ่อบาดานลงไปซ่อม

ที่ชัยนาธนะครับคุณลุงอายุห้าสิบสี่ปี
บ่อบาดานลึกลงไปสิบเมตร

วูบช็อกป๊อกลงไปเลยแล้วก็ดิ่งลงไปที่ก้นบ่อครับ

นะครับกับชาวบ้านตะโกนตะโกน ทักเอ้ยทัก นี่นะมีคนอยู่นะพี่เขาชื่อทักธนพลพรหมมาอายุห้าสิบสี่ปี
นอนหมดแรงจะหมดสติแล้วอยู่ก้นบ่อบาดานลึกเท่าไหร่เบิร์ตนะครับ
สิบเมตรคุณผู้ชมเมื่อกี้ที่ภาพที่เห็นน่ะคือเขาซูมลงไป
แต่นี่สิบเมตรนี่นี่ภาพซูม โอ้โหอยู่กลางทุ่งนาหมู่สี่ตะบนเที่ยงแท้
อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏครับคือเรียกให้มีสติ
รอเจ้าหน้าที่ก่อนรอเจ้าหน้าที่ก่อนอาสามูลนิธิ
แล้วก็ช่วยให้พี่ทักธนพลเนี่ยมีสตินะครับ
เอาหน้ากากออกซิเจนใส่ได้

เอาอุปกรณ์ช่วยชีวิตไปไปติดให้ก่อนนะครับ
นายทักธนพลเนี่ยก็นะครับมีสติอยู่ใช่ไหม

ก็ปลอดภัยครับนำตัวส่งโรงพยาบาลสรรคบุรี
เหตุเกินสิบโมงครึ่งเมื่อวานนี้ครับ
นางนัทนิชาพรมมาอายุห้าสิบสามปีนะครับ

เล่าบอกว่าคือจะสูบน้ำเข้านาน
สูบน้ำเข้านาจะทำนานะครับ
ปรากฏว่าสูบน้ำไม่ขึ้น
ปรากฏว่าลงไปจะไปอัดจระบีแล้วไปปิดวาวน้ำ

ผ่านไปสักพักเอ๊ะทำไมหายเงียบอะ
หายเงียบก็ไปดูเอ้า
ผัวพยายามจะปีนไต่บันไดขึ้นมา
แต่ปีนขึ้นไปได้สามสี่ขั้นวูบคุณผู้ชมฮะ
วูบแล้วนี่หงายหลังตกลงไปก้นบ่อเลย

คุณผู้ชมเธอเนี่ยปีนลงไปแล้วแต่เอกใจนึกก็ได้

ถ้าลงไปสุดแล้วแล้วป๊อกน็อกไปสองคนทำไง

เมียตัดสินใจขึ้นมาก่อนครับแล้วตามกู้ภัย

ต้องตามคนที่มีอุปกรณ์มีความเชี่ยวชาญ
ดูข่าวแล้วเนี่ยฮะเอาไว้ป้องกันตัวครับโอ้โหพี่
ไม่เอาแล้วนะพี่พี่ทักนะพี่ทักนะ